เป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากบนโลกโซเชียลเลยทีเดียว

เขาไปปะทะคารมกับผู้จัดการร้านเซเว่น

ที่ค่อนข้างแบ่งความเห็นเป็นสองฝั่งสองฝ่าย
ได้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะ ก็มีการแชร์กันแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ ครับ อืม
ผู้โพสต์เนี่ยอ้างว่าตำรวจจะจับคนไม่ใส่หมวก
เขาวิ่งเข้าเซเว่นแต่พนักงานซ่อนตัวไว้ไม่ให้ออกมา
ทางตำรวจที่เห็นเลยไปแจ้งสารวัตรให้มาขอตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์ในคลิปนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจตำแหน่งสารวัตร
ก็พยายามให้ผู้จัดการร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนำตัวผู้ขับขี่จักรยานยนต์
ไม่สวมหมวกนิรภัยออกมาพบเจ้าหน้าที่
หลังจากตำรวจนายหนึ่งรายงานว่าสารวัตร

ผู้กระทำผิดได้เข้ามาหลบซ่อนอยู่ภายในเซเว่น
ซึ่งหลังจากคลิปเนี่ยจะเราจะเห็นได้ว่า
ผู้จัดการร้านพยายามบ่ายเบี่ยงแล้วก็ให้ออกใบสั่งค่าปรับแทนนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าถ้าไม่มีใบขับขี่

จึงทำให้เกิดการโต้เถียงกันไป
โตเถียงไปมาจนถึงการขอดูสำเนาทะเบียนรถ
เพื่อ ตรวจสอบว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาหรือเปล่าค่ะครับ

ก็ได้ขอดูบัตรประชาชนผู้จัดการร้าน

เพื่อยืนยันว่าหญิงสาวที่ยืนโต้เถียงด้วย
เป็นผู้จัดการสาขาตัวจริงนะคะ

แต่ว่ายังไม่มีรายงานว่าสถานที่นี้เนี่ย

ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเป็นสองมุมมองค่ะ
ก็มีคนที่มองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้

เนื่องจากผู้จัดการร้านเซเว่นเข้า
ให้ที่พักพิงแล้วก็ช่วยเหลือผู้ต้องสงสัย

ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
แล้วก็มองว่าถ้าผู้ต้องสงสัยกระทำผิด
ข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ย
ไม่น่าจะหลบหนีซ่อนตัวเช่นนี้

ในการอ้างตรวจสอบหรือจับกลุ่มไม่ได้
ถือเป็นการละเมิดอิสรภาพส่วนบุคคล

จะมารายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปค่ะ

โอ้โหแบบว่าโตเถียงกันขนาดนั้น
คือจะว่าไปกำลังมานั่งคิดถึงประเด็นเหมือนกัน
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เพราะเป็นตำแหน่งสารวัตรด้วย

ใช่ ได้เลยค่ะพี่บุ๊คค่ะ ในโลกโซเชียลนะฮะ